เอาอย่างนี้ไปเที่ยวแล้วกันเผื่อว่าจะได้ไปเห็นอะไรใหม่
แล้วก็ลืมเรื่องงูอะไรกันไปบ้างเนี่ยนะคะ
ยอดเลย

ค่อยเดินขึ้นบันไดทีละก้าวทีละก้าวขึ้นไป
ก็จะได้เจอภาพของพระธาตุโป่งขาม
เด่นเป็นสง่าอยู่บนเขาสูงในพื้นที่วัดพระธาตุโป่งขาม
หมู่ที่สิบตำบลบ้านตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
พระธาตุโป่งขามนี่เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพยาวให้ความเคารพสัทธาเป็นอย่างมาก
เนื่องจากพระธาตุนี้มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีแล้วก็หลายร้อยปีเลยด้วย
แถมยังเป็นพระธาตุที่องค์ครูบาเจ้าอินโตนักบุญลุ่มน้ำอิง
ท่านได้เข้ามาทำการบูรณะเอาไว้
แต่คุณผู้ชมนอกจากความศักดิ์สิทธิ์และความเก่าแก่ของพระธาตุแล้วนะคะ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าถ้าใครได้ขึ้นไปสักการะเนี่ย
จะเห็นว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจน่าตื่นตาตื่นใจเช่นกัน

วิวรอบพระธาตุนี่แหละคุณ
โอ้โหคุณชิสามันมันสวยงามนะ
สวยงามก็จะเห็นทั้งภูเขาต้นไม้แม่น้ำบ้านเรือนประชาชน
มองไปแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
ทำให้ที่นี่นะคะไม่เป็นเพียงแค่สถานที่สายบุญ
ที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามาทำบุญเท่านั้น
แต่ว่ายังถือว่ามาเป็นชมแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะไปเที่ยวเหนือ
ไปสักการะพระธาตุเก่าแก่ที่จังหวัดพยาวก็ไปได้เลยนะคะ
เพราะว่าวิวสวยแบบนี้ถ้าจะดูแค่ในทีวีเนี่ย
คุณผู้ชมเสียดายไปกันเลยค่ะ
ไปด้วยตาของคุณผู้ชมเองที่พระธาตุโป่งขาม
ตำบลบ้านตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
มาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับเผื่อคุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยนะฮะจะสนใจแล้วก็อยากจะไปดู
ที่จังหวัดพยาวเนี่ยเราก็นำเสนอบ่อยของกินนี่ก็เยอะที่เที่ยวนี่ก็ดี
ใครเห็นแล้วก็อยากจะไปแล้วฮะ